คุณผู้ชมคะเคยรับประทานก๋วยเตี๋ยวไหมคะ

มีแม่ค้าท่านหนึ่งบอกว่าเคยแบบนี้เหมือนกัน
รับประทานก๋วยเตี๋ยวแล้วรู้สึกว่าไม่อิ่มเลย
ก็เลยมาเปิดร้านเองและที่สำคัญชามใหญ่มาก
อยากให้ลูกค้าอิ่มแต่ว่าราคานิดหน่อย
ถูกใจลูกค้าเลยนะคะร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
อยู่ริมถนนวัดศรีวารีน้อย
ซึ่งมองจากภายนอกก็ไม่เห็นความแตกต่าง

แต่ร้านนี้แตกต่างกันตรงที่ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่มาก

กำลังสงสัยว่าอันนั้นเรียกชามหรือเปล่านะคะ
เขาใช้คำว่าชามจัมโบ
รับประทานรับรองว่าจุกนะคะไม่ใช่อิ่มเฉยนะคะ
ส่วนรสชาติไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าอร่อยมากนะคะ
น้ำซุปแล้วก็เครื่องเคียงที่ใส่เสิร์ฟมาในชามยักษ์
คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
ดูจากมุมนี้อาจจะดูไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
แต่มุมที่เอาไปวางแล้วเปรียบเทียบกับชามอื่นนะคะ

นิดหน่อยนะคะเพราะว่าช่วงเช้าแบบนี้นะคะ

ผมก็แอบกลืนน้ำลายอยู่ตลอดไงหิว

หิวจริงน่าทานน้ำซุปร้อนคุณดิ
ยอมรับว่ากลืนรอบที่สองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

เจ้าของร้านนะคะคุณสุวรรณาพิมสาร

เข้ามาทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง

หันมาทดลองขายก๋วยเตี๋ยว
ยึดหลักความพอใจของลูกค้า
ที่ต้องอิ่มออกจากร้านไป
มากกว่ากรอบโกยรายได้เข้ากระเป๋า
เพราะว่าเคยไปรับประทานที่ร้านอื่น

แล้วก็ไม่คุ้มค่าเลยกับเงินที่จ่ายไปนะคะ

ก็อยากคืนกำไรให้กับลูกค้า
โดยเฉพาะผู้ที่ใช้แรงงานเหมือนกัน

แต่ราคาสบายกระเป๋า

มีสามราคาด้วยกันสำหรับร้านนี้

ถ้าพิเศษขึ้นมาหน่อย สี่สิบ บาท ครับ

ต้องการปริมาณที่มาก

แบ่งสองคนได้ไหมถ้าสมมุติไปสองคน
แล้วก็คนละครึ่งก็ ยี่สิบห้า บาท กินด้วยกัน
เมื่อเทียบราคากับปริมาณ

ถือว่าเป็นความใจดี

เคยใช้แรงงานมาก่อน นะครับ